เราก็ต้องยอมรับค่ะว่าเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องของความเดือดร้อนคือคนที่ไม่มีคนที่เขาลำบาก
ก็ลำบากจริงนะคะเหมือนกับกรณีของป้าพร
ที่ตอนนี้เนี่ยคือรายได้จากการซักผ้าหายไปหมดเลย
มาร้องเรียนบอกว่าเหลือเงินติดเนื้อติดตัวอยู่จริงแค่ห้าบาทเท่านั้น
พอมีการนำเสนอข่าวของป้าพรความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น

เพราะคนใจบุญในประเทศไทยนี้มีเยอะจริง
หลั่งไหลกันช่วยกันบริจาคนะคะ
ทำให้ป้าพรวันนี้ยิ้มออกแล้วค่ะ
เรื่องราวของป้าพรเนี่ยก็มีแฟนเพจไทยรัฐออนไลน์นี่แหละ
ที่แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามา
บอกว่าคุณป้าวัยเจ็ดสิบสองปีคนนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ที่หมู่สามตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คุณป้าป่วยเป็นโรคต้อกระจกตาพร่ามัวและอยู่ตัวคนเดียว
ต้องรับจ้างซักผ้าครั้งละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเลี้ยงชีพ
แต่เจอพิษโควิดเข้าไปเนี่ยลูกค้าหนีหายไม่ส่งผ้าซัก
เหลือเงินติดตัวอยู่ห้าบาทต้องซื้อน้ำกินเพื่อประทังชีวิตแทนข้าวอะค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปหาป้าพรที่บ้านพัก
วันนี้เนี่ยป้าพรสีหน้ายิ้มแย้มเลยนะคะ
บอกว่ามีคนเอาเสื้อผ้ามาจ้างซักแล้วได้เงินค่าจ้างสองร้อยบาท
รวมถึงช่วงเช้ายังมีคนใจดีขับรถมาจอดเรียกเอาข้าวสารอาหารแห้ง
เอาปลากระป๋องของใช้จำเป็นมาให้แถมยื่นเงินให้อีกสามร้อยบาท
ป้าพรก็เลยมีข้าวกินทั้งมื้อเช้ามื้อเที่ยงแล้ว
ไม่ต้องต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินแล้วนะคะ
และหลังจากเรื่องราวป้าพรเผยแพร่ออกไป แน่นอนค่ะมีคนใจดีทักมาทางเพจไทยรัฐ
จะให้การช่วยเหลือป้าพร วันนี้ทีมข่าวนะคะ โอ้โห นี่ เลย ค่ะ
โชว์เลขบัญชี ยอดเงินจากครั้งที่แล้วเนี่ยป้าพรมีเงินติดบัญชี เก้าสิบเจ็ด บาท
พอเอาไปปรับสมุดเสร็จป้าพรเห็นตัวเลขในบัญชีค่ะ
ล้านสี่แสนบาท ถึงกับร้องไห้เสียงสั่นเลย
คือตอนแรกที่คุณผู้ชมเห็นภาพในสมุดบัญชีเนี่ยบางคนอาจจะไม่เห็นตัวเล็กหน่อย
มันมีเงินอยู่จริงๆแค่เก้าสิบเจ็ดบาทอะค่ะแล้ว นี่คือพามาปรับสมุดบัญชีอะ ค่ะ อ๋อ
พอเห็นตัวเลขตอนปรับแล้วเนี่ยสองล้านสี่แสนบาทค่ะ
คุณป้าร้องเสียงสั่นเลยร้องไห้เลยนะคะยกมือไหว้ท่วมหัว
ขอบคุณทีมงานและทุกคนที่ช่วยเหลือไม่คิดเลยว่าจะมีเงินติดบัญชีไว้มากขนาดนี้
มากที่สุดในชีวิตของป้าเลยนะคะฟังเสียงบรรยากาศของป้าหน่อยค่ะ
โอ้โหมันพลิกชีวิตเลยนะคะ ค่ะ
พรบอกนะคะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมีบุญโชคดีมีคนมาช่วยเหลือขนาดนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยแหละค่ะยอดใหม่ยอดใหม่
ยอมรับนะคะว่าทั้งเหนื่อยทั้งท้อแท้แต่ก็สู้มาตลอด
มีก็กินไม่มีก็อดเอานะคะ
ก่อนนอนก็สวดมนต์ขอพรพระให้ชีวิตดีมีโชคดีกับเขาบ้าง
แล้วคืนนึงมีพระมากระซิบให้ตื่นมาสวดมนต์กลางดึก
ไม่คิดเลยว่าอานิสงส์ผลบุญจะทำให้มีวันนี้ได้นะคะ
เงินที่เปิดรับมาเนี่ยป้าพรบอกว่าปิดลับแล้วล่ะ
เงินแค่นี้ก็มากพอสำหรับชีวิตป้าแล้วนะคะ
ซึ่งป้ายังตั้งใจจะนำเงินนี้ไปซื้อเครื่องซักผ้ามาแทนเครื่องที่พัง
ต่อยอดอาชีพของตัวเองต่อไปด้วยนะคะ ฟังเสียงของคุณป้าหน่อยค่ะ โอ้ดีใจมากเลยค่ะ ขอให้ที่อุดช่วยหม่อมฉันนะขอให้นั่นขอให้ร่ำรวย
ขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆคนเลยค่ะ ก็จะเก็บไว้ใช้ที่แรกก็จะเอามาซื้อเครื่องซักผ้าสักอันหนึ่งค่ะ จะไปเบิกมาซื้อเครื่องซักผ้าสักเครื่องซักผ้าอันหนึ่งมันพังไปแล้วค่ะแค่นั้นแหละค่ะ เอาไว้ทำ กินต่อไป ดูสิคะเขายังคิดจะต่อยอดทำกินอยู่เลยนะ
พร้อมกันนี้ป้าพรยังบอกด้วยว่าอย่างน้อยช่วงวิกฤตอย่างนี้
คนไทยใจดีค่ะไม่ทิ้งให้ป้าลำบากเพียงลำพังนะคะ